ท่านผู้ชมครับการเมืองไทยนะฮะเปิดเริ่มต้นสัปดาห์นะครับ
ต้องบอกว่าความชัดเจนมันอาจจะเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้ว
หลังจากที่เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยต้องแยกทางจากกันนะฮะ
รัฐบาลข้าวต้มมัดตอนนั้นเนี่ยแยกกันไปแล้ว
ล่าสุดวันนี้เพื่อไทยแถลงข่าวการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับ
โดยเป็นการแถลงร่วมกับภูมิใจไทยสองพักก่อน

บอกเดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้เนี่ยพักที่เหลือจะตามมา
บอกว่าตอนนี้ก็เลยมีเสียงตั้งต้นจากทั้งสองพรรคก็คือสอง
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดสิบเอ็ด อ่านี่นะฮะเอาลองฟังการแถลงข่าวสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ ค่ะ
นับจากวันนี้เป็นต้นไปเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินและการขับเคลื่อนประเทศเนี่ยได้ เดินหน้าต่อไปโดยให้มีอุปสรรคให้น้อยที่สุดนะครับ
พรรคภูมิใจไทยก็ได้ ให้คำยืนยันกับทางพรรคเพื่อไทยว่า
ณขณะนี้ถ้ายังไม่มีพรรค ยังไม่ได้เชิญพรรคอื่นมา หารือ

ณขณะนี้พรรคเพื่อไทย นะครับ สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้โดยถือให้ถือว่ามี สองร้อยสิบสอง เสียงเลย
ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงของพรรคเพื่อไทยบวกกับ เจ็ดสิบเอ็ด เสียงของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
เพื่อที่ว่า เมื่อมีการ เชิญพรรคอื่นๆตามแล้วตามดุลพินิจของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย
การ พูดคุยหารือก็จะได้ มีความมั่นใจกับพรรคอื่นๆด้วย
ต้องขอบคุณอย่างสูงยิ่งก็คือ คำว่า สองร้อยสิบสอง เสียงของ เพื่อไทยและภูมิใจไทย
จะเป็นเสียงตั้งต้นนะครับ ที่จะเริ่มดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาล ก็ถือว่าเป็นเสียงค่อนข้างมากนะครับ
ถ้าสองพรรคเรารวมกันแบบนี้
ประเด็นข้อสงสัยข้อกังวลต่างๆที่หลายคนหลายฝ่าย
มีข้อห่วงใยอยู่ก็จะถูกตัดขาดลงไป ไม่มีคำว่าหนึ่งแปดแปด นี่เป็นการแถลงข่าว เปิดตัวการจัด ตั้งรัฐบาล ขั้วใหม่ ครั้ง แรกของ พรรคเพื่อไทยนะฮะแถลงร่วมกับพรรคภูมิใจไทยนะครับ พรรคเพื่อ ไทยนะครับ มีนาย แพทย์ชลน่านศรี แก้วหัวหน้าพรรคนะครับมีนาย ภูมิธรรมเวชย ชัยรอง หัวหน้าพรรคและนายประเสริฐ จันทรงทองเลขาธิการพรรคนะครับ นับจากวันนี้ เป็นต้นไปเพื่อ ให้การบริหารราชการ แผ่นดินการขับเคลื่อนประเทศไทยเดินหน้าต่อไป โดย ให้มี อุปสรรคให้น้อยที่สุด นะครับ พรรคภูมิใจ ไทยก็ ได้ ให้ความสำคัญกับการการปรับนั้น
ภูมิใจไทยนะครับวันนี้ที่มาแถลงข่าวนะฮะ

นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพัก
และนายศักดิ์สยามชิด ชอบ เลขาธิการพรรคและต้องขอบคุณอย่างสูงยิ่งก็คือ
ลงข่าวกันที่ที่ทำการพักเพื่อไทยนะครับ
ทางคุณอนุทินนะฮะหัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกว่า
ภูมิใจไทยตอบรับคำเชิญหลังจากเพื่อไทยเนี่ย
ได้ยืนยันตอบรับสามเงื่อนไข
ในการร่วมรัฐบาลที่ภูมิใจไทยเนี่ยบอกไปนะครับ
ก็คือหนึ่งรัฐบาลที่จะอยู่ด้วยกันนะฮะ
ต้องไม่แตะต้องเรื่องของมาตรา
ไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยและสาม
เป็นรัฐบาลที่ไม่มีพักก้าวไกลนะครับ
เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จแล้วก็สามารถบริหารประเทศได้นะครับ

จากนี้จะเร่งแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนโดยเร็ว
โดยพักเพื่อไทยยืนยันว่าตอนนี้มีสอสอเกินกึ่งหนึ่งในสภาแล้ว
จากนี้ไปนะครับจะร่วมกันหาเสียงสนับสนุนทั้งจากสสและสว
ให้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงของรัฐสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
นายแพทย์ชนน่านได้กล่าวขอบคุณพักภูมิใจไทยนะครับ
ที่ตอบรับคำเชิญเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อมาแก้ปัญหาแล้วก็วิกฤตของประเทศ
โดยเฉพาะเรื่อง ของ รัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่ง เสียงของสองพรรคตั้งต้ ท่านได้ปฏิบัติ ต่อไปที่ รับคำเชิญ ทุก
ณขณะนี้รวมกันคือสองร้อยสิบสองเสียงนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่หลายคน
ห่วงเรื่องรัฐบาลเสียงข้างน้อยซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงก็จะถูกตัดออกไปแล้วนะครับ
เพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในแนวทางทำการเมืองสร้างสรรค์
โดยเฉพาะในสถานการณ์การเมืองที่มีความพิเศษ และจะเปิดโอกาสให้กับฝ่ายค้านได้ตรวจสอบการทำงานอย่างเต็มที่
เพื่อไทยกับภูมิใจไทยที่แถลงวันนี้นะครับได้กำหนดแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ก็คือยึดวาระของประเทศและประชาชนเป็นที่ตั้งสองจะเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะสามจะทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์สี่
จะจัดตั้งรัฐบาลที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้และห้านะครับจะเปิดกว้างให้สสและสวมีส่วนร่วมในการเลือกนายก
เพื่อผ่าทางตันระบบการเมืองของประเทศหลังจากนี้จะเดินหน้าทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนในสังคมสสแล้วก็สวด้วยนะครับ
คุณหมอชนน่านยืนยันว่ารัฐบาลที่ร่วมกันจัดตั้งไม่มีพรรคสอง ลุงนะฮะ นั่นก็คือ พลังประชารัฐและ รวมไทยสร้างชาตินะครับแต่ว่าเราเองเนี่ยไม่ ปฏิเสธ เงื่อนไขว่า ถ้าจะมี
แต่ไม่ปฏิเสธนะครับถ้าจะมีสสหรือว่าสวเป็นบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลมาร่วมโหวตเลือกนายกนะครับ
มาเป็นตัวตั้งในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าตอนหาเสียงเลือกตั้ง
เพื่อไทยถึงขั้นมีแคมเปญลนลงเลยนะ
ตอนที่ไปพื้นที่ของภูมิใจไทย
ก็คือแคมเปญไล่หนูตีงูเห่า
นี่ฮะเอ๊ะแล้วยังไงตอนนี้มาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับ
ซึ่งคุณหมอชนนั่นบอกว่ามันก็คือการหาเสียงในช่วงเวลานั้น
มันเป็นแค่คู่แข่งกันในช่วงเวลานั้นไม่ใช่ศัตรูกัน
คุณภูมิธรรมบอกว่าวันนี้ต้องเอาปัญหาของประเทศมาเป็นหลักนะครับ
หากทุกพักมัวแต่เอาเรื่องไม่ถูกใจมาเป็นปัญหา

เพราะฉะนั้นขอวอนให้ทุกภาคการเมืองทุกกลุ่มทุกคนมาร่วมกันโหวตเลือกนายก
โดยไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาล
เดี๋ยวจะเห็นอย่างชัดเจนเพิ่มขึ้นว่ามีพักการเมืองไหน
ที่มาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยบ้าง
ถามถามว่า จะจับมือกับสองลุงแล้วเอาก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ถามว่าชัดหรือเปล่าต้องตอบตาม ตามที่เราได้แถลงไปนะครับ
ถามว่าเอาสองลุงหรือเปล่าในแถลงเนี่ยบอกชัดเจนนะครับว่าเราไม่มีสองลุง

นะครับแต่ว่าเราเองเนี่ยไม่ปฏิเสธของเงื่อนไขว่า
ถ้าจะมี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ลักษณะเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเข้ามาสนับสนุนในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยอันนั้นขึ้นกับเป็นเป็นเอกสิทธิ์เป็นดุลยพินิจของแต่ละท่านแต่ละคน
คำตอบอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ

พรรคภูมิใจไทยได้เสนอให้กับพรรคเพื่อไทย

พรรคภูมิใจไทยไม่มีนโยบายที่จะ
ร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับเพราะว่ามันไม่ไม่เกิดความมั่นคงใดๆในทางการเมือง
แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการ ทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปดังนั้น
คำว่าหนึ่งแปดแปดมันมันมันไม่เคยต้องถือว่าไม่เคยมีอยู่ใน
ก็ชัดเจนนะครับก็ คือรัฐบาลสูตร นี้ไม่มีก้าวไกลและ ไม่มี สองลุงนะฮะ ต้องถามถาม ว่าจะ จับมือกับสองลุงแล้วเอาก้าว
ลงเสร็จนี่ก็เขาก็ได้ข่าวกันแล้วว่าที่ทำการพรรคเพื่อไทยด้านหน้าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมมา
คุณหมอชนนั่นถึงขั้นบอกสื่อว่าระวังก็ออกไปก็ระวังหน่อยก็แล้วกัน
คือมันน่าสนใจมากนะคะตอนนี้ในโลกออนไลน์ไปขุดข่าวเก่าอะพี่อุ๋ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมันมีประเด็นโต้กันไปโต้กันมาฟาดกันไปฟาดกันมา
ระหว่างคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
กับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยโต้กันหลายดอกมากเลยอะ
พี่นิดกับน้องหนูเสียหนูฮะ หลายดอกจริงๆ